มีเรื่องให้ใจหายใจคว่ำ
แล้วพอกลางสัปดาห์
เรื่องก็เงียบไปเฉย
เหมือนไม่มีอะไรในกอไผ่
นั่นคือเรื่องที่ว่าจะเลื่อน

เขาจะร่วมมือกันเข้าชื่อ

ว่าพักพวกเขา

ที่ออกมาเนี่ยเตรียมตัวไม่ทัน

ให้เลื่อนการเลือกตั้งออกไปอีก

เอาเรื่องนี้ไปถามคนสำคัญ

รัฐบาลยังไม่ได้พูดเรื่องนี้

ผลเอกประวิตรวงสุวรรณ

ที่จะต้องให้เลื่อนการเลือกตั้ง

เรื่องก็กลายเป็นว่า

วันพฤหัสที่ผ่านมา
พลเอกประวิทย์ให้สัมภาษณ์

คอสชจะตุกติกหรือเปล่า

ตรงที่ว่าไม่มีปัญหา

แต่ถามว่าข่าวนี้มันลอยมาเฉย

มันมีที่มาที่ไปครับ

เมื่อสามสี่เสาร์ที่ผ่านมา

เขาคิดกันอย่างนี้จริงครับ

ก็คือว่าพักการเมืองเข้าชื่อกัน
จะมีกี่พักก็ตามแต่เข้าชื่อกัน

คอสชไม่กล้าเล่นด้วยครับ

ก็ยังยืนยันว่า ยี่สิบสี่ กุมภา คือวันเลือกตั้ง

ถามว่าการเลือกตั้งคราวนี้
มีอะไรที่จะเป็นข้อสังเกตสำคัญ

หนึ่งการเลือกตั้งคราวนี้

พักการเมืองเอานโยบายมาสู้กัน

มีพักการเมืองเกือบร้อยพัก
จะเอานโยบายอะไรมาสู้กันไหว

หรือโดยคอการเมืองก็ตามแต่

ใครอยู่ฝ่ายอำนาจเก่า

ว่าพักนั้นพักนี้อยู่ฝ่ายไหน

พักนี้มีจุดยืนอยู่ฝ่ายไหน

ผลเอกประยุทธ์อย่าอ้างเลยว่า

แล้วอาจจะไม่มีการเลือกตั้ง
หนีไม่พ้นต้องแตกแยกกันทาง

ที่ เวียนหัวที่สุด

พักนั้นของใครพักนี้ของใคร

ตัวย่อพักจำกันไม่ได้เพราะมีเกือบร้อยพัก
เวียนหัวไหมล่ะครับ อันนี้จะโทษว่า
นักการเมืองคนการเมือง
ไปทำให้ประชาชนสับสนเวียนหัวก็ไม่ได้
ทำไมต้องมีพักเยอะครับเพราะว่าพักเล็กพักน้อยเขามีความหวัง
ผมบอกแล้วไงตั้งพักเดี๋ยวนี้
มีเงินกองทุนพักการเมืองให้ด้วย แล้วพักเล็กพักน้อย
เขาก็คาดหวังว่าเขามีโอกาส
จะได้เป็นสส ถ้าหาคะแนนรายชื่อได้
รวมกันแล้ว แปดหมื่น คะแนนโดยประมาณ ได้สสหนึ่งคน
รวมกันแล้วได้ ได้สักสี่แสน
ได้สอสอห้าคนนะครับ
แล้วถ้ารวมกันแล้วได้ แปดแสน

เอาสอสอสิบคนไปร่วมกับรัฐบาล
ก็จะมีตำแหน่งรัฐมนตรีโคต้ารัฐมนตรี
พ่วงเข้ามาด้วย ฉะนั้นมันเป็นแรงจูงใจไงครับ
แรงจูงใจให้พักเล็กพักน้อยเหล่านี้ถึง
จะคิดว่าไม่ได้สอสอเขต แต่ว่าไปเก็บคะแนน
ไปเก็บคะแนนเอามารวมกันมีโอกาสได้เป็นสอสอบัญชีรายชื่อ
หรือมีโอกาสที่จะมีตำแหน่งทางการเมืองว่าอย่างนั้นเถอะ
แล้วอะไรก็ไม่สำคัญครับ พักใหญ่อย่างพักเพื่อไทย
เวียนหัวไหมล่ะครับเขาก็แตกย่อยออกเป็นพักนั้นพักนี้ใคร
ใครก็รู้ว่าเอามาจากแม่น้ำสายเดียวกัน
เขาแตกอย่างนั้นเพราะยังไงครับก็เพราะว่ารัฐมนูล
คนเขียนรัฐมนูลไปออกแบบให้เขาทำอย่างนั้นไงครับ
ไปออกแบบบัตรใบเดียวใช้อัตราส่วนผสม
คะแนนไม่ทิ้งน้ำคนที่พักที่ได้สอสอมาก
ก็ไม่ได้แปลว่าจะมีระบบบัญชีรายชื่อพ่วงตามมามากเหมือนในอดีต
ถ้าสัดส่วนโควต้าเต็มก็จบบัญชีรายชื่อก็ไม่ได้
เอ้าเขาก็ต้องแตกสาขาไปตั้งพักอื่นรองรับไว้
รองรับอะไรครับรองรับบัญชีรายชื่อไงครับ
แล้วค่อยไปรวมไปผนวกผนึกกำลังกันทีหลัง
นั่นก็เรื่องของเขาแต่เขามีสิทธิ์จะทำไหมล่ะครับ
เขามีสิทธิ์จะทำทำไมว่าเขาต้องทำครับ
ก็ไปออกแบบรัฐมนูลไว้ให้เขาต้องทำนี่ครับ
แล้วคอยดูเถอะครับ เลือกตั้งเสร็จตอนตั้งรัฐบาลคราวนี้
ก็จะมีปัญหาขึ้นมาอีก เพราะรัฐมนูลไปทำให้พรรคการเมือง
ซึ่งเคยแข็งแกร่งเนี่ย บรรทอนลงมา
หลังการลงคะแนนสำคัญสำคัญแหกมติพักได้ครับ
รัฐมนูลเก่าใครแหกมติภักดิ์ถูกไล่ออกจากพัก
ขับออกจากพักเป็นสอสอที่ไหนก็ไม่ได้
แต่รัฐมนูลใหม่ มติสำคัญสำคัญ ยกมือสวนมติพรรคได้ครับ
สวนมติภักดิ์แล้วเนี่ยกรรมการบริหารพัก
ไม่มีปัญญาจะลงโทษคนเหล่านั้นเพราะถือว่าเป็นเอกสิทธิ์ของเขา
รัฐมนูลคุ้มครองนี่ครับ อ้าว คำถามก็คือว่า
แล้วอย่างนี้สถาบันการเมืองสถาบันพักการเมือง
มันจะแข็งแกร่งได้ยังไงครับ มันจะแข็งแกร่งได้ยังไง
ถ้าการออกแบบรัฐมนูลกฎหมายลูกไปให้โอกาส
ไปทำให้คนที่จะแข็งข้อแข็งขืนกับพัก
แล้วพักไปทำอะไรไม่ได้ยกมือสวนมติพักได้
ท่านคิดดูสิครับว่ามันจะวุ่นวายไหม
ไอ้ที่เขาเรียกว่าจะเกิดงูเห่าขึ้นมาอีก
ในพักการเมืองเนี่ยอันนี้ต้องจับตามอง
ทั้งหมดนี้กำลังจะบอกว่า ไปโทษคนการเมืองอย่างเดียวไม่ได้
มันต้องโทษว่าคนที่ออกแบบเขียนรัฐมนูล
แล้วต่อเนื่องมาเขียนกฎหมายลูกให้สอดคล้องกับรัฐมนูล
เหล่านั้นเขารู้จักนักการเมืองน้อยไปครับ
เขาคิดว่าออกแบบไว้อย่างนั้นแล้วเนี่ยจะต้องเป็นตามนั้น
นักการเมืองเขามีทางออกครับ แล้วทางออกที่ว่านี้
ก็กำลังทำให้ประชาชนสับสนเรากำลังจะมีพักการเมืองเป็นร้อยพัก
ลงเลือกตั้งพร้อมกันบัตรการบัตรที่ลงคะแนนต้องมีเป็นร้อยชื่อ
ร้อยพักจำได้หรือไม่ได้ไม่รู้แต่ละเขตแต่ละพัก
พักเดียวกันอยู่กันคนละเขตต้องจับเบอร์กันใหม่หมด
เบอร์ก็คนละเบอร์กันอีก แล้วจะไม่สับสนยังไงครับ
ทั้งหมดนี้อย่าไปโทษใคร เขาถึงบอกกันว่า
โอกาสที่เขาจะจับมือกันแก้รัฐมนูลอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าเขายกคณะกันมาได้มาก โอกาสจะแก้รัฐมนูลก็เป็นไปได้อีก
เพราะเขาบอกว่าปล่อยรัฐมนูลไว้เป็นอย่างนี้
ชาวบ้านก็เวียนหัวอย่างที่เกิดขึ้นนี่แหละครับ
นี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของวันเสาร์นี้